ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของเขยเล็กเขยใหญ่

ใช่แล้วเหตุการณ์นี้กลายเป็นมีคนตายคนตายเนี่ยคือเขยใหญ่
เพราะว่าฝั่งหนึ่งมีมีดฝั่งหนึ่งมีปืนแล้วทะเลาะกันอะไอ้
เรื่องที่ทะเลาะกันเป็นเรื่องที่ดินมรดกค่ะคุณผู้ชม
แล้วไปทะเลาะกันไล่ยิงไล่ฟันกันกลางตลาดนะ
กลางตลาดตายกลางตลาดคนนึงตายแต่คนหนึ่งเจ็บสาหัสเลยนะคะ
นี่หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบ
จุดที่เกิดเหตุก็ไปเจอศพนะคะ
ศพของคนที่เสียชีวิตคือนายสมชายแต่เจริญอายุห้าสิบเก้าปี
คนนี้คือเขยใหญ่สภาพศพคือนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
แล้วก็โดนยิงด้วยปืนจุดสามแปดโอ้โหโดนที่ขมับซ้ายรูหนึ่ง
ขมับขวารูหนึ่งกลางหลังรูนึง
ขมับนี่คือก็ตายแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็มีมีดแบบพับของผู้ตายเนี่ยนะ
ตกอยู่ที่ใต้ศพด้วยส่วนคนเจ็บคนที่เป็นคนยิงเนี่ย
คือนายวินัยเหมือนปั่นอายุสี่สิบห้าปีเป็นเขยเล็ก
แล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลหนองรีนะคะ
คนนี้นี่แหละที่เป็นคนยิงแต่ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บเหมือนกัน
มีแผลที่ชายโครงซ้ายก็ต้องรีบนำตัวนี่เห็นไหมคะ
ส่งโรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
ทีนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าฝั่งนายสมชายที่เป็นเขยใหญ่เป็นคนตายเนี่ยนะ
ตอนแรกเดินมาตรงหน้าแผงหมูที่ตลาดนี่แหละ
เลือกซื้อหมูอยู่แล้วจังหวะนั้นเนี่ยค่ะ
เจอกับนายวินัยที่เป็นเขยเล็กเป็นคนเจ็บคือเจอกันโดยบังเอิญ
แล้วฝ่ายเขยเล็กเนี่ยเดินไปถามเขยใหญ่นายสมชาย
ถามว่ามึงให้รวยกูเหรอ
เออพอถามแบบนั้นปั๊บชักปืนออกมาเลยค่ะ
ส่วนนายสมชายก็เอามีดออกมาไง
ถึงบอกคนนึงมีปืนคนนึงมีมีด
แล้วก็ต่อยกันอีลุงตุงนังจากหน้าแผงหมูนะ
ต่อยกันไปเรื่อยจนถึงร้านขายผักอะ
สุดท้ายปั้งปั้งปั้งปั้ง

หลังจากนั้นนายสมชายที่เป็นเขยใหญ่ล้มลง
ตายตรงนั้นเลยคุณผู้ชม
โอ้โหส่วนฝั่งเขยเล็กนายวินัยเนี่ยก็เจ็บสาหัส

เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นชายโครงด้านซ้ายเนี่ยนะคะ

ขึ้นรถหอบร่างตัวเองไปแบบเจ็บ
มอบตัวที่สพนรี
แล้วก็มีอาวุธปืนที่เขาใช้ในการฆ่านายสมชาย
คือจุดสามแปดยิงไปแล้วห้านัดเหลือนัดหนึ่ง
ทีนี้พอตำรวจเห็นว่าอาการสาหัส

แล้วเราไปคุยกับน้องชายของนายสมชาย

เขาเล่าให้ฟังว่าตัวพี่ผมกับนายวินัยเนี่ยนะ

สมชายเป็นเขยใหญ่วินัยเป็นเขยเล็ก
ทีนี้ทะเลาะกันเกี่ยวกับเรื่องที่ดินมรดกแม่ยาย
ที่ผ่านมาทะเลาะกันมานานแล้วแหละแล้วก็ด่าทอกันประจำเลย
มาปะกันที่ตลาดหน้าแผงหมูนี่แหละ
เลยมีเรื่องแล้วด้วยความที่มีอาวุธทั้งคู่ไงคะ
ชกต่อยกันมันก็เลยบานปลายจนตายค่ะ
คุยกับผมนี่แหละประมาณสักห้าโมงเขาก็กลับบ้าน

เรื่องบาดหมางข่าวของที่เขามีเรื่องมาเป็นเรื่องอะไร

ครับผม ที่บ้านที่บ้านของแม่ยายอะ เป็นที่บ้าน อืม
แล้วตอนสุดท้ายที่คุยกันพี่คุยอะไรกับเขา
คุยคนตายแล้วล่ะคุยคุยเรื่องทั่วไปแบบภาษาพี่น้อง
แล้วเดี๋ยวจะไปเจอกันอะไรเงี้ยใช่ไหม
ผม แต่ไม่มีลางสังหรณ์อะไร ไม่มีลางสังหรณ์
อะไรครับ คนเสียชีวิตเขาเป็นคนนิสัยยังไง นิสัยดีพูดเก่งละเริง
ครับผมแต่ไม่มีคนไม่ยอมใครแค่นั้นแหละ เขาจะมาขอ
ครับคุณผู้ชมฮะทีนี้ฮะพอลูกชายของคนตาย
มาถึงจุดเกิดเหตุลูกชายคือนายทาดาแต่เจริญอายุสามสิบปีนะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุนะคุณก้มลงกราบฮะ
กราบตรงพื้นจุดที่พ่อถูกยิงเสียชีวิต
คุณผู้ชมดูจังหวะที่ลูกชายคนตายมากราบพื้นตรงนี้หน่อย
กราบเมื่อเช้านะเพราะว่าเป็นจุดที่พ่อถูกยิงนะครับ
แล้วก็มาดูตรงพื้นตรงนี้เป็นจุดที่พ่อ

ใช่ค่ะรวมถึงประนามคนก่อเหตุด้วยนะ
ที่ทำรุนแรงไปจริงก็เป็นเครือญาติกันแท้
แล้วลูกชายก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีเรื่องตลอดเลยค่ะ

เพราะว่าโดนฝั่งเมียของผู้ก่อเหตุโทรมาขู่
แล้วก็บอกว่าจะฆ่าพ่อกับแม่ให้ตาย
เรื่องนี้มีเรื่องกันจนถึงขึ้นโรงพักเลยนะคุณผู้ชม
ไม่เคยจะไกล่เกลี่ยกันจบสักทีค่ะ

ว่าจะมาเกิดเหตุ สลดกับ พ่อแบบ นี้ ไม่ได้ไกลเกลี่ยไม่อะไรเขา เหมือน
แล้วก็เชื่อด้วยนะว่าตำรวจต้องให้ความเป็นธรรมกับพ่อ
ให้ตายอะไรโทรมาคู่ รุนแรงเกินไปนะพี่มันโหดร้ายขนาดนั้นน่ะ คนมันทำกันได้ขนาดนั้นเลยพี่ มันต้องซ้ำขนาดนั้นเลยพี่ เขาไม่ญาติกันนะ
พ่อผมระวังตัวตลอดนะ เมียเขาอะโทรมาบอกว่าเขาอะจะจะมายิงพ่อกับแม่ผมจะเอาให้ตายอะไรโทรมาขู่แล้วก็ ผมก็ติดต่อพ่อแม่ได้แล้วก็
ไม่มีปัญหาอะไรกลับบ้านแล้วก็โล่งใจเนาะแล้วก็ไป
ตอนนั้นก็ให้เขาไปแจ้งความลงประจำวันลงอะไรไว้
ผ่านมาเนี่ยก็มาเจอเหตุการณ์ ไม่ได้ไกล เนี่ยค่ะ

แล้วก็สอบปากคำฝั่งผู้ก่อเหตุ
พยานแวดล้อมด้วยนะคะเดี๋ยวจะตั้งข้อหาอีกทีนึง
ถามตำรวจว่าเอ๊ะตำรวจคะเรื่องของสาเหตุการก่อเหตุ
ยิงกันแทงกันเนี่ยจนทำให้เขยใหญ่ตายเนี่ย
สาเหตุมาจากอะไรตำรวจบอกว่าเอาจริงยังไม่รู้สาเหตุแบบชัดนะ
แต่ก็รู้แหละว่าทั้งสองฝ่ายนี้เขามีปมขัดแย้งกันมาก่อน
ตอนนี้ตำรวจก็เลยไม่ตัดประเด็นไหนออกค่ะ
ซึ่งทางนายวินัยเนี่ยคนที่ใช้ปืนยิงตอนนี้เนี่ย
ยังสอบปากคำไม่ได้เพราะว่าเมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นสภาพแล้วใช่ไหม
สี่ข้างชายโครงฝั่งซ้ายเนี่ยโอ้โหก็โดนแทงยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนลูกชายของผู้ตายเนี่ยก็คือนายทาดาเมื่อสักครู่เนี่ย
เข้ามาพบตำรวจให้รายละเอียดเบื้องต้นแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจจะประชุมกันแล้วก็รายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบต่อไป
อันนี้ขอเวลาในการทำคดีนี้ด้วยนะคะ